ลับมาอัปเดตกันต่ออีกสี่นักกษัตริย์ที่เหลือนะคะ
เราไม่หยุดไม่หย่นจะเลยค่ะต้องอย่างรู้ประเด็นหัวเราทรัพย์เรียนวันนี้มาก

ของคุณจะค่อยดีขึ้นตามลำดับนะครับ
เพราะว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เป็นเดือนชงในตามหลักของภาษาจีน
เพราะฉะนั้นทำให้เกือบทั้งเดือนเนี่ยมีแต่ความอึดอัดไม่สบายใจ
แต่พอหลังจากอาทิตย์หน้าไปแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะเขาเรียกว่าเริ่มปลอดโปร่งมากขึ้น
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ปีรากาค่ะ

เนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีละกานะครับถ้ามีเวลา
ผมอยากให้หมั่นไปทำบุญทำทานสะดอกเคราะห์

พูดง่ายว่าระหองระแหงกับคนใกล้ตัวมาก
พูดง่ายว่าดวงเรื่องของความขัดแย้งมีสูงในช่วงสัปดาห์นี้

คนที่เกิดปีจอนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ
ก็ยังคงมีงานเข้าอยู่นะครับ
งานเข้าไม่ใช่งานเข้าอย่างเดียวมีเงินเข้าด้วย
อุ้ยเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
เป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็โดยเฉพาะ
งานด้านการบริการด้านการเซอร์วิส
อาชีพเหล่านี้เนี่ยจะได้เงินจากช่องทางอื่นเข้ามาด้วย

คือพูดง่ายว่าคนปีจอเนี่ยโดยพื้นฐานดวงเนี่ย
ถ้าการทำงานถ้าเกี่ยวข้องกับการบริการการสวิตช์ได้จะยิ่งดี

มันเลยทำให้ดวงเราเนี่ยเจองานที่ดี
แล้วโอกาสที่จะเจออะไรดีก็มีเยอะนะครับ
ช่วงนี้กอบโกยกันนะคะงานมาเงินมาเนาะ ใช่

ในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดปีกุลนะครับ

ยังคงมีทิศทางที่ดีต่อเนื่องเรื่อยๆ
จึงไม่อยากให้เวลาเนี่ยผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เหมือนอย่างที่น้องปุยฝ้ายบอก
พอดวงดีปั๊บนอนอยู่บ้านเฉยก็ไม่ได้อะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารีบออกไปหาหาอะไรทำหรือไม่ก็ไปพบปะ
คือแค่การไปพบปากใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเกิดการคุยเรื่องธุรกิจขึ้นมาก็ได้

บางทีคุยไปคุยมาเอาถูกคอกันทำธุรกิจอะไรก็ แลกเปลี่ยนกันอีก
และตอนนี้ก็ได้เวลาสรุปดวงเด่นประจำสัปดาห์กันแล้ว
นักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องความรักคือ ปีมะแม่
นักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องการงานคือ ปีเถาะ
และนักศัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องการเงินคือปีจอค่ะ
ตอนนี้นะคะหัวใจตุ้มๆต่อมๆมากเลยค่ะ
ถึงในช่วงสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็จนถึงสามเดือนเนี่ยก็ผมยกให้กับ
คนที่เสน่ห์แรงจนงานเข้า
นะครับคนที่เกิดปีมะเมียครับ มันไม่ใช่ม้าทุกตัวนี่ เป็นม้าบางตัว
จริงแล้วจริงแล้วม้าเนี่ยโดยนิสัยคนที่เกิดปี
มาเมียนะสังเกตสังเกตหมาดิมันชอบอยู่ตัวคนเดียว มันจะชอบวิ่งอยู่คนเดียว อืมใช่
อะไรอยู่คนเดียว สันโดษเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดปีมะเมียเนี่ยมันก็จะมีเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าความรักเนี่ย สันโดษ
คือมีมีคนเข้าหาแต่เราจะเลือกหรือไม่อยู่ที่ตัวเราอีกทีหนึ่ง ก็เป็นว่าความรักที่ดี อ๋อ
เนี่ยมันก็อยากให้เป็นความระหว่างแค่คนสองคนเท่านั้น
อย่าไปเอาสามคนสี่คนห้าคนเลย ถูกต้องนะชีวิตคู่ก็คือเลขคู่
ค่ะมีเลขขี้ก็ไม่ใช่ชีวิต สี่ สี่ก็แยกย้าย สี่ได้ไหมสี่สี่ เลขคู่เหมือนกัน

นะคุณผู้ชมฟังอย่างนี้แล้วนะคะ ก็บริหารเสน่ห์ตัวเองให้ดีอย่าเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะคะ ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณพี่หมอ
มากๆเลยค่ะ ที่ช่วยมาอัปเดตนะคะทำให้เราพร้อมรบในสัปดาห์นี้กันค่ะขอบ
คุณมากๆค่ะ ครับยินดีครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เช็คดวงอัปเดตดวงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงหน้า
เราจะมาโยคะกันค่ะกับพี่หนูเล็กฉัดริสานะคะ

เพราะว่าเราจะมาโยคะเพื่อแก้การปวดประจำเดือน